นี้จะพาไปติดตามบรรยากาศนะคะเดินทะลุฟ้าทวงคืนอำนาจประชาชนค่ะ
ก็นำโดยนายจตุพัฒน์บุญพัฒระรักษานะคะ
หรือว่าไผ่ดาวดินนี่แหละที่เขาออกเดินตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเริ่มต้นจากมเกษตรไปแสดงอ่า
สัญลักษณ์แล้วก็ทำกิจกรรมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะไผ่ดาวดินเนี่ยให้สัมภาษณ์ขณะ
แวะพักที่จุดแรกของการเดินทางนะว่าการเดินทะลุฟ้าทวงคืนอำนาจประชาชนเนี่ย
จะเดินไปร่วมแสดงสัญลักษณ์แล้วก็ทำกิจกรรมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
เขามีการย้ำค่ะว่าการจัดกิจกรรมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ย
มีการประกาศจุดยืนที่สำคัญบางอย่าง แต่การประกาศจะเป็นเรื่องอะไรนั้น
ขอเก็บไว้พูดทีเดียวตอนช่วงเย็น โดยกำหนดการเดินเนี่ย
จะยังคงเดินทุกๆ สิบห้า กิโลเมตร และหยุดพักดื่มน้ำ สิบถึงสิบห้า นาที
ก่อนจะเดินต่อไปนะคะ ในการเดินหากมีกลุ่มเจ้าหน้าที่มาสกัดกั้นไม่ให้เดินเนี่ย
เขาก็จะให้กลุ่มที่ร่วมเดินหยุดก่อนแล้วก็นั่งลงตรงจุดนั้นทันที
โดยจะไม่มีการปะทะหรือใช้ความรุนแรงอะไรทั้งสิ้น
หากมีการสลายการเดินทางของกลุ่มนะเจ้าหน้าที่ก็จะมีการปรับเปลี่ยนเส้นทางการเดินทาง
และขอให้มวลชนเนี่ยแยกย้ายกันก่อนแล้วก็จะไปรวมพลกันอีกครั้งหนึ่ง
ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตอนห้าโมงเย็นค่ะ ไผ่ดาวดินยังบอกอีกค่ะว่า ครับ
ระหว่างการเดินหรือว่าการหยุดพักเนี่ยหากถูกจับขอให้มวลชนเดินหน้าทำกิจกรรม
แล้วก็เดินหน้าเดินกันต่อไปไม่ต้องกังวลหรือว่าห่วงอะไรนะคะ
เดินค่อนข้างไกลครับตั้งแต่เก้าโมงนะจากมเกษตร โอ้โห อ๋อค่ะ
ตอนนี้ก็ใกล้ถึงจุดหมายปลายทางแต่ว่าตอนนี้มวลชนเขาอยู่ตรงไหนอย่างไร
ผู้สื่อข่าวของเราก็เดินตามตั้งแต่เช้าแล้วครับติดตามบรรยากาศล่าสุดพร้อมกันกับคุณณัฐพงษ์เรียบสันเทีย

ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินอยู่ในขบวนที่ไผ่ดาวดิน
กำลังจะเดินมุ่งหน้าไปสู่อนุสาวรีประชาธิปไตยนะครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยนี่คือไผ่ดาวดินนะครับ
แล้วก็กลุ่มมวลชนที่ออกเดินเท้ามาการเดินเท้าเนี่ย
เดินตั้งแต่เก้าโมงเช้าวันนี้ที่บริเวณแยกเกษตร
แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงกว่านะครับ
ขบวนของภัยดาวดินเนี่ยได้เดินทางมาถึงตอนนี้
อยู่ที่บริเวณสี่แยกหลานหลวงนะครับ
กำลังจะมุ่งหน้าไปที่ แยกผ่านฟ้านะครับ
ต้องบอกแบบนี้ครับว่ากำหนดการเนี่ยเดิมทีเนี่ย
ตัวของไผ่ดาวดินแล้วก็กลุ่มมวลชนที่เดินออกจากแยกเกษตรนะครับ
ต้องบอกว่าเขาจะมีการเดิน ทุกสิบห้ากิโลเมตร
จะมีการพักหนึ่งครั้งหรือว่าจะมีการหยุดพักดื่มน้ำทุกสามชั่วโมง
แต่ด้วยความที่วันนี้สภาพอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ
ก็ทำให้ขบวนเนี่ยมีการหยุดพักค่อนข้างที่จะหลายครั้ง
ทำให้ตอนนี้เนี่ยเวลาบ่ายสามโมงกว่าเนี่ย
ขบวนเพิ่งจะถึงบริเวณสี่แยกหลานหลวง

และก็จะทำกิจกรรมอยู่ที่นั่นในเวลาสิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
แล้วก็ การเดินเท้าเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นก็คือว่า
ไม่ได้มีการปิดการจราจรแต่อย่างใดนะครับ
ก็ยังคงสัญจรไปมาอยู่ตามปกตินะครับ
แต่ว่าการเดินเนี่ย
จะเป็นการเดินเท้าด้วยการเดินเป็นแถวตอนห้านะครับ
แล้วก็ใช้ช่องทางการจราจรเนี่ย
ประมาณสองช่องทางเดินนะครับ
แล้วก็ในระหว่างที่มีการเดินของกลุ่มไผ่ดาวดินเนี่ย
ก็จะมีการพูดปราศัยเนี่ยไปเรื่อยนะครับ
แล้วก็เป็นพูดเกี่ยวกับเรื่องของที่จะมีการเรียกร้อง
ที่ตัวเขาเนี่ยออกเดินมาตั้งแต่จังหวัดนครราชศรีมา

นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับ
ผมณัฐพงษ์ เรียบสันเทียข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากบริเวณสี่แยกหลานหลวงครับ
ครับก็ต้องจับตาดูว่าห้าโมงเย็นตามที่ไผ่ดาวดินเขามีการประกาศเอาไว้ว่าถึงแล้วเขาจะมีกิจกรรมแล้วก็จะมีการประหยาประกาศจุดยืนบางอย่าง
แต่ยังไม่เปิดเผยว่าการประกาศในวันนี้จะเป็นเรื่องอะไร
แต่ย้ำว่าการเดินขบวนวันนี้การชุมนุมวันนี้ต้องไม่มีการประทะต้องไม่มีคนเจ็บนะครับ
เดี๋ยวติดตามกันต่อกับหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับ